กลับมาติดตามข่าวสารของเรากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
ช่วงนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วยการตามความคืบหน้าคดีที่เกิดขึ้นกับเด็กวัยสิบห้าปีคนหนึ่ง
ค่ะนะเพิ่งพ้นจากการเป็นเด็กชายเป็นนายได้แค่ไม่กี่วันนะฮะ
ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้แถวนนทบุรีนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราลงพื้นที่ไปนะครับดูจุดเกิดเหตุก่อนครับ
นี่ฮะที่นี่คือถนนในชุมชนไมตรีอุทิศถนนบางกรวยไซน้อยนะครับ
อำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีสพบางบัวทองไปตรวจสอบนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่านายภูเบศชีพนุรัตน์ชื่อเล่นชื่อโอ๊ค
อายุสิบห้าปีถูกยิงเสียชีวิต
นี่ฮะน้องโอ๊คภูเบศชีพนุรัตินะครับอายุสิบห้าปี
สภาพศพเนี่ยถูกยิงด้วยปืนยังไม่ทราบชนิดนะครับ
มีบาดแผลที่เป็นบาดแผลถูกยิงเข้าสีข้างด้านซ้าย
เป็นรูเนี่ยสี่รูด้วยกันนะครับกระสุนในลักษณะฝังใน
แล้วก็มีจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียน

นี่ฮะ อุกอาจมากนะครับเด็กอายุเพิ่งสิบห้าเองนะครับ
โอ้โห แล้วจากการสอบถามเพื่อนที่มากับโอ๊คเนี่ย
บอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของกลุ่มคู่อริ
นี่นะฮะที่สพบางบัวทองลงพื้นที่ไปเนี่ย
เพื่อนของน้องโอ๊คผู้ตายเนี่ยบอกว่า
นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์มาด้วยกันนะครับ
ก็มาก็คือน้องคนนี้สมมุติว่าชื่อทายก็แล้วกันนะ

ทายเนี่ยนั่งซ้อนท้ายรถของโอ๊ค
แล้วก็มีเพื่อนอีกคันนึงเป็นสองคันสี่คน
จะไปรับแฟนของเพื่อนที่ย่านบางรักใหญ่
แล้วจะไปตลาดนกฮูกด้วยกัน
มาถึงจุดเกิดเหตุที่ชุมชนไมตรีอุทิศนะฮะ

มีจักรยานยนต์ยามาฮ่าแอร์ล็อกสีแดงดำ
ขี่มาสองคนคันหนึ่งมาประกบทางด้านซ้าย
ทายบอกว่าทายมองไปเห็นเนี่ยก็เห็นว่าเออคือในกล้องกับในกร
ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่อริกันกับกลุ่มของทายแล้วก็โอ๊คนะฮะ ในกรนั่งซ้อนท้ายชักมีดออกมาแล้วฟันใส่หลังของน้องทายเนี่ยครั้งหนึ่ง
ค่ะ แล้วก็เอาปืนเนี่ยมาตบเข้าไทยทอยของทายอีกครั้งหนึ่ง โอ้โห
หลังจากนั้นมีจักรยานยนต์อีกคันนึงขี่มาแทรกตรงกลาง จังหวะนี้ฮะโอ๊คเขาเห็นแล้วว่าถูกคู่อริเนี่ยตามมาทำร้าย
โอ๊คก็เลยเปลี่ยนเกียร์เพื่อจะเร่งเครื่องจักรยานยนต์หนีแต่ทายบอกว่าจักรยานยนต์ของโอ๊คมันไม่แรง
ค่ะ นะคนก่อเหตุก็ขี่แซงไปแล้วนี่ฮะหันปากกระบอกปืนเนี่ยกลับมาแล้วก็ลั่นไกใส่หนึ่งนัด
ก่อนจะขี่รถหลบหนีไป ตอนนั้นเนี่ยทายบอก ทั้งทายแล้วก็โอ๊คเนี่ยไม่รู้เลยว่ากระสุนที่
คันหนึ่งที่เห็นว่าเป็นกรกับกล้องเนี่ยยิงใส่มาเนี่ยมันเข้าไปไหนอะไรยังไงบ้าง
โอ๊คก็ขี่รถไปได้สักแค่สิบเมตรนะฮะแล้วโอ๊คก็บอกกับทายบอกว่าถูกยิง
กระสุนเข้าชายโครงด้านซ้ายนะแล้วก็ล้มลงกับพื้นบอกไม่ไหวแล้วเพื่อน
เพื่อนอย่าทิ้งกันไปไหนนะนี่ทายบอกว่าอย่างนี้เลยนะฮะ
แล้วโอ๊คก็หมดสติไปทายก็พยายามอุ้มโอ๊คมาไว้ที่ข้างทางแล้วก็โทรแจ้งตำรวจ
ยิงเลยใช่ไหมใช่คนร้ายมากี่คนสองคนครับ

ใช่ครับ แล้วเราเคยมีปัญหากับไอ้คนก่อเหตุไหม ก็คือน่าจะเราเรามองว่าสาเหตุนี้มาจากเรื่องอะไร เคยมีอยู่ครับ น่าจะเป็นแบบอริ

นี่ฮะอายุสิบห้าครับ

คือตามมาไล่ยิงกันแล้วฮะ นี่ไม่รวมที่ว่าชักมีดออกมาฟันเขาทีหลังอีกนะ ค่ะ
นี่คดีนั้นจำได้ไหมยังตามตัวคนร้ายอยู่
ก็เรื่องประมาณอย่างนี้นี่ก็เหมือนกันเลยครับทุกผู้ชมครับ
นี่คือคุณแม่ของน้องโอ๊คที่ถูกยิงเสียชีวิตนะครับ แม่เนี่ย
นี่คือภาพเมื่อคืนที่มาถึงที่เกิดเหตุนะครับ ร้องไห้แทบขาด
ใจ นะ หลังได้รับแจ้งเหตุว่า ลูกชายถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
ญาติญาติที่มาด้วยกันเนี่ยต้องปลอบใจกันนะฮะ ตอบอะไรเขาไม่ได้เลยนะ เราก็ถามได้มา
ผู้เสียชีวิตอายุเพิ่งสิบห้านะคะคาดว่าคนก่อเหตุก็อายุเพิ่ง
สิบเจ็ดค่ะ คาดว่าอย่างนั้น คุณจิรายุทธบุญชู โอ้โห

หน้าร้านขายเฟอร์นิเจอร์นะคะถนนบางกรวยไซน้อย

ก็ได้คุยกับเพื่อนของผู้เสียชีวิต
ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะในทายไปคุยอีกรอบหนึ่ง

พวกเขาเนี่ยมีเรื่องกับในกรคนก่อเหตุ
แต่ไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บ

ทำไมถึงขั้นต้องมายิงกันตายแบบนี้

ไม่ได้มีเจตนาจะไปทำร้ายใครก่อนเลย
อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายให้เร็วที่สุด
เพราะก็กลัวถ้ายังจับผู้ก่อเหตุไม่ได้
กลัวว่าผู้ก่อเหตุจะย้อนกลับมาทำร้าย
เพื่อนของผู้เสียชีวิตคนนี้ที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ
สองสามเดือนแล้วครับ มันเริ่มต้นจากอะไรครับ เริ่มต้นจากน่าจะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับเรื่องมายังไงแต่ว่ามารู้อีกทีก็แบบว่าเวลาเจอกันเขาก็จะเป็นคนไล่ผมตลอดอย่างเงี้ยครับผมว่าก็เกินเหตุนะครับเพราะว่าพวกผมไม่ได้สู้หรืออะไรเลยครับ แบบอาวุธสู้หรืออะไรไม่มีเลยมายิงกันขนาดนี้
ผมว่ามันก็เกินไปอยู่ครับอยากให้จับให้ได้ไวครับ
ถ้าจับคนร้ายไม่ได้เราพวงว่าจะเป็นเราอีกไหม
ผมก็พวงอยู่ครับเพราะว่าขับรถไปไหนมาไหนก็ต้องระวังครับ
กลัวมันอยู่ดีมาเอาคืนอย่างนี้ครับ
ทางตำรวจชุดสืบสวนสภบางบัวทองได้ตรวจยึดรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุได้นะคะ
ไปยึดได้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลอ้อมเกร็ดอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
เป็นบ้านเพื่อนของคนก่อเหตุเป็นเจ้าของรถจักรยานยนต์
เป็นเจ้าของรถ แต่คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนายสิทธิกรหรือในกรอายุสิบเจ็ดปี คนก่อเหตุในอายุสิบเจ็ดปี อ่าคันนี้นะฮะ ในกรสิบเจ็ดปี อืม
คนขี่รถจักรยานยนต์ก็อายุสิบเจ็ดปีนะในกรดันัย
ครับ สองคนนี้ไปยืมรถจักรยานยนต์เขาแต่บอกเขาว่าขอยืมไปทำธุระหน่อย
พอตกดึกสองคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์เอามาคืน
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยนะไปเจออริเก่าเลยเอาปืนยิงเลย
แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หนีมา ปืนเนี่ยทิ้งคลองใกล้ๆที่เกิดเหตุ
อืมพอเล่าให้ฟังแล้วหนีไปเลยสองคนนี้อ่า
นี่ค่ะนี่คือภาพของผู้ต้องหานะคะครับ
เล่าให้เจ้าของรถจักรยานยนต์ฟังแล้วตัวเองก็หนีไปเลยอะค่ะ
อืมเจ้าของรถจักรยานยนต์บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเพื่อนสองคนนี้มันหนีไปไหน
ตำรวจชุดสืบสวนก็เลยไปงมอาวุธปืนนะคะ
คลองบางบัวทองตรงสะพานข้ามคลองบางบัวทองอะค่ะ
แล้วเจอจริงตรงนี้ค่ะ
เจอปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ตรงนี้เลยนี่นะคะครับ
นี่คือปืนที่ใช้ก่อเหตุนะคะตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะ
แล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับนะคะ
ทีมข่าวไปที่บ้านของในกรมือยิงไปเจอกับลุงของในกร
ลุงของในกรบอกว่าในกรเป็นลูกน้องชายอืม
ตัวเองรับมาเลี้ยงไว้ตั้งแต่อายุสองเดือนรักเหมือนลูกแท้
เลี้ยงดูส่งเสียอย่างดี

ก็รู้มาบ้างว่าในกรทะเลาะตามภาษาวัยรุ่น
แต่ไม่คิดว่าถึงขั้นหนักขนาดนี้
มาขอเงินแล้วบอกว่าจะเอาเงินไปคืนเพื่อน

ลุงก็เลยบอกว่าก่อนเข้ามอบตัวเถอะนี่นะคะ

จริงเนี่ย หรือไม่จริงเนี่ยเข้ามามอบตัวก่อน มาให้ปากคำก่อนว่าจริงหรือเปล่า เราทราบไหมว่าเขามีปืนมีอะไรบ้าง ไม่
ไม่ทราบเลย ผมคงไม่คงไม่รู้ว่าเขามีปืนผมไม่ทราบเลย คนเงียบ คือมันก็เป็นคนเงียบๆถูกไหม
ฟังจากพฤติกรรมการก่อเหตุแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอุกอาจมากนะฮะ

เห็นชัดเจนว่าคือในกรนี่แหละนะครับในกรที่ไปยืมรถเข้ามาอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ยังหนีอยู่นะครับแต่ว่าอีกมุมหนึ่งของอีกฝั่งหนึ่ง
นี่ก็เป็นฝั่งศูนย์เสียเนี่ยนี่คือในกรนะฮะที่หลบหนีไป
อายุสิบเจ็ดปีนะครับตามกฎหมายเราเลยต้องคาดหน้าคาดตาไว้ก่อนนะฮะ
แต่ตอนนี้ตำรวจรู้ตัวแล้วว่าคือใครนะคนที่เขาถูกไล่ทำร้าย
เขาก็ให้การชัดเจนว่าคือใครนะครับแต่ว่ามากันสองคนนะ
แล้วก็มีอีกคันหนึ่งด้วยนะครับที่ตามกันมาเนี่ย
ตามที่คนที่เขาเป็นเพื่อนของคนตายเขาเล่าให้ฟังนะครับ
ท่านผู้ชมครับอีกมุมนึงเนี่ยมุมแห่งความสูญเสียเนี่ยนะ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมา ครอบครัวของน้องโอ๊คนะครับ
นี่ฮะที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับ
ไปรับศพมานำมาประกอบพิธีทางศาสนาบำเพ็ญกุศลที่วัดละหารบางบัวทอง
นี่ฮะทันทีที่ศพของ น้องโอ๊คนายภูเบศชีพนุรัตน์อายุสิบห้าปี
ที่ถูกกลุ่มคู่ริยิงจนเสียชีวิตมาถึงวัดเนี่ย
คุณแม่นะฮะ คุณแม่ชื่อคุณแม่ราตรีอายุสามสิบแปดปี
เห็นศพลูกชายนี่ร้องไห้ นะฮะ

ญาติพี่น้องก็ต้องปลอบใจกันครับ ตรงนู้นนะฮะ คือศพของลูกครับ
ที่ทางโรงพยาบาลที่ชนะสูตรอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ส่งมาที่วัด

เป็นลมเลยค่ะ เข้าไปใกล้ศพลูกไม่ได้เลยฮะ
รดน้ำศพแทบไม่ไหวครับ ต้องพาไปนั่งอยู่ฮะ
แต่คือนั่งตรงนี้เนี่ยมองไปตรงนู้นนั่นก็คือศพลูกชาย
ลูกชายคนเดียวลูกชายอายุสิบห้าปีฮะ
ต้องมาเจอเรื่องแบบนี้แล้วก็ถูกโอ้โห
ถูกคู่อริไล่ยิงจนเสียชีวิต
เรื่องราวแบบนี้มันต้องเกิดขึ้นอีกกี่ครั้งกี่หนนะฮะเนี่ย
ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่คุณแม่ของน้องโอ๊ค
พอที่จะพูดคุยบอกเล่าอะไรได้เนี่ย ค่ะ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราก็
ขออนุญาตไปพูดคุยด้วย นะคุณแม่ของน้องโอ๊คก็
คุยด้วยแล้วก็เล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องราวของลูกชาย
เล่าทั้งน้ำตาฮะเนี่ยฮะแล้วก็ ให้ภาพเรามาว่าเนี่ยคือลูกของลูกชาย
น้องโอ๊คนะครับอายุสิบห้าปีเป็นลูกชายคนเดียวนะครับ
แม่บอกว่าแม่กับโอ๊คเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ด้วยกันเท่าไหร่
เนื่องจากลูกชายเนี่ยเป็นคนติดเพื่อน
มักจะออกไปอยู่กับเพื่อนนะไปอยู่บ้านเพื่อนไปอยู่กับเพื่อน
ซึ่งแม่เคยบอกกับลูกไปแล้วว่าเออ ก็ตั้งใจเรียนนะ
เรียนจบเมื่อไหร่ก็กลับมาอยู่กับแม่ที่บ้านมาสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบด้วยกันดีกว่า
แต่พอมาเกิดเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ยความฝันของแม่เนี่ยมันพังทลายหมดแล้ว
มันสลายหมดแล้ว ที่เคยคุยกับลูกชายว่าจะมาอยู่ด้วยกันมาสร้างครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ
เธอบอกว่าตอนนี้เธอยังทำใจไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับที่ต้องมาสูญเสียลูกไปนะฮะ
อยากบอกไปถึงคนก่อเหตุไปถึงมือปืนนะครับว่าทำไมต้องมายิงลูกเธอด้วย
ทั้งๆที่ลูกเธอไม่ได้ทำอะไรให้ก่อนเลย อยากให้ตำรวจเร่งจับกลุ่มตัวคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุด
ตอนแรกไม่อยู่ด้วยกันว่าจะมาอยู่กลับมาอยู่ด้วยกันเขาไล่ที่ คือยังไงนะครับ สัญญาว่าจะมาอยู่ด้วยกัน ทำไมถึงต้องสัญญาว่าจะมาอยู่ด้วยกันครับ เพราะน้องติด

บ้าน เราก็ทำไม่ได้อะลูก
ไม่ลืมแต่ไม่ได้ลูกคนเดียว
ความคืบหน้าทางคดีนะครับ พันตำรวจเอกพรเทพเพชรรักษ์ภูมิกับการสพบางบัวทอง
ตอนนี้ได้สั่งให้ชุดสืบสวนไปไล่ตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จากถนนที่เป็นจุดเกิดเหตุชุมชนไมตรีอุทิศ
ถนนบางกรวยไซน้อยที่บางบัวทองนนทบุรีนะฮะ
เพื่อจะดูเส้นทางการหลบหนีของคนร้ายนะครับ
คือเชื่อว่าจะสามารถจับกลุ่มได้แน่
ขอเวลาสักไม่เกินวันสองวันตำรวจบอก
คือรถที่ขี่ไปก่อเหตุเนี่ยเจอแล้วแต่เอาไปจอดทิ้งบ้านเพื่อน
แต่จากนี้ไปเนี่ยคือหลบหนีไปทางไหนยังไงเนี่ยเดี๋ยวไล่ตามต่อ

ใช่ค่ะอายุยังไม่เท่าไหร่กันเลยนะคะ